จังหวัดเพชรชบูรณ์กันสักหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ที่นี่บอกเลยนะสวยงามตามท้องเรื่อง
เพราะเขามีการตั้งขบวนแห่ต้นกระทูบในวันออกพรรษาแต่ชาวบ้าน
ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาดูกระถางทูบมากกว่า
นี่ค่ะบรรยากาศขบวนแห่ในงานบุญประเพณีแห่ต้นกระทูบ
เนื่องในวันออกพรรษานะคะในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลกองทูลอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ตลอดเส้นทางนี้ค่ะมีการแสดงฟ้อนรำแห่ต้นกระทูบ
บรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะคะ
นายวุฒิโชธกองชนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกองทูลนะบอกว่า
ประเพณีแห่ต้นกระทูบเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานกว่าหกสิบปี
มานี่มีการฟ้อนรำสวยงามเลยนะคะ
ไฮไลท์ภายในงานค่ะนอกจากขบวนแห่ต้นกระทูบแล้ว
ชาวบ้านยังจุดจุดจุดจุดทูบขอจากพระราหู

เขาว่าอย่างนี้นะจุดทูปเสียงทายขอพรจากพระราหู
ภายในวัดเนินพัฒนาก็ได้ออกมามากมายหลากหลาย

หลายคนหลายทูปมันก็มีความแตกต่างกันออกไปเห็นไหม

น้องใบตอง อ๋อ ฉันนับเลข เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะ
แต่บางคนเขาบอกอย่างนี้ว่ามีชาวบ้านรายหนึ่งที่เข้ามาจุดทูบ
ถึงขนาดประกาศเสียงดังลั่นวัดว่างวดนี้ มีนาขายนามีผัวขายผัว

สิ มีนาก็ขายนาค่ะมีผัวก็ขายผัว
ถ้าน้ำหนักผัวเยอะก็ซื้อเยอะๆนะคะ
อันนี้เพื่ออะไรคะ อ่า

เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ
กลัวจะไม่เหลือทั้งนาไม่เหลือทั้งผัวดิ
อย่าวู้วามนะคะคุณพี่ฝากเอาไว้หน่อย
เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดความเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
เหมือนจริงมันเหมือนเราคุยกันอยู่สองคนนะ

ก็ต้องให้มันไร้ตัวตนไง